นะครับท่านผู้ชมครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้กล่าวในการประชุมคอรมอลนัดแรก

บอกว่าห้องประชุมแห่งนี้
และตัวเองได้รอรัฐมนตรีทุกคนมาหลายปีแล้ว
ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะอยู่นานไม่เคยคิด

พร้อมขอให้ทุกคนเดินหน้าในการทำงานร่วมกัน
และดูแลทุกอย่างตามที่ได้ถวายสัตว์ปฏิญาณไว้
ตั้งใจว่าเราจะเป็นรัฐบาล ของคนทั้งประเทศนะครับเป็นคนของคนทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นการทำงานของพวกเรานั้นก็ผมจะจัดสรร หน้าที่ต่างๆความรับผิดชอบนะครับ
ในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดกลุ่มจังหวัดให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็วันแรกยินดีเป็นเกียรติ เข้ามาหมดแล้วครับหมดแล้ว
การประชุมคอรมอลนัดแรกใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง
ส่วนโคศกรัฐบาลอยู่ระหว่างการจัดหาคนที่เหมาะสม
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
พลเอกประยุทธ์กำชับให้รัฐมนตรีทุกคนไปศึกษานโยบายที่ตัวเองรับผิดชอบ
หากมีการอภิปรายพาดพิงถึงต้องตอบคำถามให้ได้
หลังจากที่ประชุมคอรมอ ให้ความเห็นชอบแล้ว
จะนำร่างนโยบายในวันนี้ไปทำเป็นรูปเล่ม
ก่อนเสนอให้กับสภาพิจารณาต่อไป
โดยนโยบายของทุกพักได้รับการตอบสนองทั้งหมดนะครับ
รวมทั้งนโยบายกัญชาเสรี
ที่ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องทำภายในหนึ่งปี